สาวค่ะที่เกิดในช่วงเดือนธันวาคมเหมือนกันสำหรับเบลล่ารานีนะคะ
เธอคนนี้ค่ะมีเรื่องให้น้ำตาตกค่ะ
เพราะว่าแฟนคลับนั้นจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับเธอล่วงหน้า
ซึ่งงานนี้นะคะนอกจากที่จะมีเซอร์ไพรส์แล้ว
ยังมาบอกด้วยค่ะว่าเธอจะทำบุญใหญ่ร่วมกับแฟนคลับค่ะ
เป็นประจำทุกปีค่ะที่บรรดาคนดังในวงการบันเทิงนั้น
จะจัดกิจกรรมตอบแทนเหล่าแฟนคลับที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ
รวมถึงนางเอกสาวเบลล่ารานีที่เพิ่งจัดกิจกรรมเพื่อคนรักเบลล่า
แฟนคลับนั้นเกือบ สองร้อย ชีวิตเลยค่ะ ก็มาพบปะร่วมกิจกรรมสร้างความสุขกัน
งานนี้นะคะทำเอานางเอกสาวน้ำตาแตกเลยค่ะ
เนื่องจากถูกเซอร์ไพรส์เบิร์ตเดย์ล่วงหน้าจากแฟน
โดยเจ้าตัวนั้นก็ดีใจแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาสร้างความทรงจำดีๆในครั้งนี้
แล้วก็ยังบอกอีกด้วยค่ะว่าในช่วงต้นปีหน้านั้นมีแพลนที่จะทำบุญใหญ่สร้างฐานพระที่จังหวัดอ่างทอง

คล้ายวันเกิดของเธอในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะคะ
เจ้าตัวค่ะรับว่าติดสอบปริญญาโทจึงไร้แพลนจัดปาร์ตี้
ก่อนจะทิ้งท้ายค่ะว่าไม่ได้คาดหวังนะคะหรือว่ารีเควสของขวัญจากพี่ชายคนสนิท
ก็จะมีแบบกิจกรรมเล่นเกมอะไรอย่างนี้กันเพราะว่าเดี๋ยวต้นปีหน้าเดี๋ยวเบลมีไปทำบุญอยู่แล้ว

แฟนคลับเซอร์ไพรส์กลับค่ะก็ใกล้วันเกิดด้วย
ก็โดนปิดตาเข้างานเลยแล้วก็ร้องไห้ตั้งแต่เดินเข้าไปเลยค่ะ
คือเปิดตามาเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่ถือเค้กให้
แล้วก็มีแฟนคลับล้อมเป็นวงกลม
ทุกคนแบบมีของขวัญมีแบบถือดอกไม้ให้คนละดอก
แบบโอ๊ยซึ้ง
วันเกิดมีสอบปริญญาโทค่ะ ก็เลยจัดล่วงหน้าก่อน
คงไม่ได้ไปไหนเขาก็คงทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่
มีแบบส่งกำลังใจหรือของขวัญหรืออะไรมาก่อนไหมคะ มีถาม ไม่มีค่ะ
ว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่ได้ถามค่ะ สำหรับเราแอบบอก

อาจจะมีเซอร์ไพรส์จากหนุ่มคนสนิทก็ได้ค่ะ